คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีเสียสุชาติค่ะ
ที่ถูกฆ่าฝังดินที่กระบี่อะค่ะที่บอกไปเมื่อวาน
ว่าตอนนี้มีผู้ต้องหาสี่คนแล้ว
ล่าสุดมีอีกคนนึงแต่คนนี้ตำรวจบอกว่า
อาจจะกันตัวไว้เป็นพยานด้วยซ้ำ
คนนี้เป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสภ.อ่าวนางจังหวัดกระบี่ควบคุมตัวมาค่ะผู้ชายคนนี้
เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุ
คดีฆ่านายสุชาติขาวล้วนอายุห้าสิบสี่ปีหรือเสียสุชาติ
ที่ขุดหลุมฝังดินเอาไว้ฝังทั้งศพของเสียสุชาติฝังทั้งรถเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าดังนั้นรวมนะตอนนี้เนี่ย
คดีนี้ผู้ต้องหาหลักคือสี่คน
ก็คือนายสุรชัยเริงสมุทรหรือกิบหลีพี่ชายคนโต
นายสุริยาเริงสมุทรหรือบังฟิศอายุสามสิบ
อันนี้คือคนรองแล้วก็เป็นคนที่เอาปืนยิงเสียสุชาติจนเสียชีวิตเลย
นายสุริยันเริงสมุทรหรือบังหนีอายุสามสิบปีเป็นน้องชายคนเล็ก
บังหนีเนี่ยบังสันสัดทอดไป
บังสันก็คือนายสุวิทย์เริงสมุทรอายุยี่สิบห้าบังสันนี่มอบตัวเรียบร้อย
ดังนั้นสามคนยังหลบหนีนะคะกิบหลีบังฟิศและบังหนี
และตอนนี้มีอีกคนนึงตำรวจควบคุมตัวอีกคนนึง
ผู้ชายอายุสามสิบแต่ตำรวจบอกว่าขอกันไว้เป็นพยานปากเอกค่ะ
ผู้ชายอายุสามสิบคนนี้เขาบอกว่าผมอยู่ในเหตุการณ์
ผมอยู่ในเหตุการณ์จริงสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
บังฟิศกิบหลีบังหนีสามพี่น้องเนี่ยค่ะ
ช่วยกันจับเสียสุชาติ
มัดเอาไว้ที่ร้านขายของชำของบังฟิศ
คือมัดเสียสุชาติเอาไว้ในห้องลับคุณผู้ชมอยู่ด้านหลังร้าน
แล้วมัดเอาไว้เก็บเอาไว้ในห้อง สิบชั่วโมงกว่านะคะ
หลังจากนั้นบังฟิศกิบหลีบังหนีบังสัน
และพยานคนสำคัญคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับตำรวจเนี่ยค่ะ ครับ
รวมแล้วห้าคน เอารถของเสียสุชาติไปเผา
แล้วก็ฝังไว้ในหลุมที่จ้างคนขับรถแบ็คโฮลขุดหลุมเอาไว้ให้อะค่ะ
ฟิศกับพวกก็กลับไป เอาตัวเสียสุชาติขึ้นรถกระบะสีขาว
แล้วก็พาไปที่สวนยางพาราจุดที่พบศพอะค่ะ พยานปากสำคัญคนนี้บอกว่า
แล้วบังฟิศก็ให้พยานปากสำคัญคนนี้
ไปซื้อน้ำกรดครับน้ำกรดค่ายาง
ที่ร้านในตำบลหนองทะเลอะค่ะแล้วเอาน้ำกรดเนี้ย
มาราดศพเสียสุชาติก็คือตั้งใจว่าศพ
จะได้ย่อยสลายเร็วขึ้น พอเทน้ำกรดใส่ศพเสียสุชาติ
ช่วยกันกลบนะคะ พยานปากสำคัญคนนี้บอกว่า
ก็เนี่ยอยู่กันห้าคนช่วยกันกลบทุกคนช่วยกันหมด
กลบเสร็จแยกย้ายกันหนีค่ะเขาก็แยกกันหนีเลย
ที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยไปตรวจสอบที่บ้านบังฟิศอีกรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมพ่อของบังฟิศก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
คุณพ่อสุจินเริงสุนทรก็เปิดประตูให้เข้าไปตรวจสอบ
ครับนี่ค่ะ ด้านข้างของบ้านหลังนี้เป็นลานรับซื้อขี้ยาง นี่นะฮะ
ส่วนอีกฝั่งเป็นลานเลี้ยงวัวชนพ่อเปิดประตูให้เลยครับ
ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่เลย ร้านรับซื้อขี้ยางก็ของบังฟิศเขานั่นแหละ
ใช่ค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ ครับ
ในบ้านมีห้องโถงที่เปิดเป็นร้านขายของชำ มีห้องธุรการ มีห้องน้ำ มีห้องครัว
สิ่งที่ตำรวจไปตรวจค้นที่บ้านหลังนี้ก็ตามข้อมูลของพยานปากสำคัญที่อยู่ในเหตุการณ์ที่บอกว่าช่วยกันมัดเสี่ยสุชาติแล้วขังไว้สิบชั่วโมงกว่าหลังบ้านนะคะ หลังร้านนะคะ
ตำรวจไปตรวจค้นตกลงแล้วตรงนั้นน่ะมันคือห้องครัวนะคุณผู้ชมครับ
ห้องครัวอยู่หลังบ้านนะคะแต่ตำรวจบอกว่าขอไม่ให้ทีมข่าวเข้าไปนะคะ
ตำรวจจะไปดูพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าตรงนั้นคือจุดที่มัดเสียสุชาติ
ขังเสียสุชาติเอาไว้สิบชั่วโมงกว่า เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ
ลายนิ้วมือแฝงในบ้านบังฟิศนะคะ แล้วก็มีรองเท้ารองเท้าเปื้อนดินอยู่คู่หนึ่ง
อันนี้ก็เก็บไปตรวจมีกางเกงยีนตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน
เชือกไนลอนสีขาวผูกเป็นบ่วงหนึ่งเส้นตกอยู่หน้าบ้าน
ของกลางทั้งหมดนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ามันเปื้อนดินสีแดงหมดเลยอะ
แล้วดินสีแดงจำได้ไหมคะมันคือดินคล้ายกับจุดที่ฝังศพกับฝังรถของเสียสุชาติอะค่ะ
เนี่ยค่ะทั้งรองเท้าทั้งกางเกงยีน
เชือกมันเปื้อนดินสีแดงหมดเลย
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำไปตรวจสอบนะคะ
ปกติบังเป็นขนอนนี่ใช่ไหมครับ ประมาณนี้มั้ง
ไปบ่อยบ้านครับผมไปมาไปมา

นี่ค่ะทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็นำรถแบ็คโฮลขนาดเล็กคันสีแดงมาตรวจสอบ
แล้วก็นำตัวคนขับรถแบ็คโฮที่เป็นคนในพื้นที่ตำบลหนองทะเลมาสอบปากคำที่สภ.อ่าวนาง
แบ็คโฮคันนี้นะคะ นี่คือแบ็คโฮที่บังฟิศว่าจ้างมา
กลบหลุมฝังรถของเสียสุชาติ ดังนั้นรถแบ็คโฮมีสองคันนะคะ ครับ
คันสีเหลืองที่มีขนาดใหญ่เป็นคันที่บังฟิศจ้างให้ขุดหลุมเอาไว้
ไม่ต้องกลบ ขุดขุดหลุมเปิดหลุมเอาไว้ ไม่ต้องกลบ นั้นขุดนะ
แล้วก็จ้างแบ็คโฮสีแดงคันเล็กอะมากลบค่ะ
ดังนั้นรถแบ็คโฮลมีสองคันที่เกี่ยวเนื่องกับคดีนี้
เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานทั้งสองคนอย่างละเอียดนะคะ
ครับนอกจากนี้ค่ะมีการนำรถจักรยานยนต์
ไปตรวจหาลายนิ้วมือแฝงและคราบเลือดเพื่อนำไปประกอบกับหลักฐานอื่นที่ได้มา
เพราะว่าคือบังสันพยายามจะอ้างว่าตัวเองไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุเลยแค่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
กลายเป็นแพ้รับบาปตำรวจบอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบังสัน
ถ้าบังสันจะอ้างว่าไม่เกี่ยวก็ต้องตรวจสอบหลักฐานทั้งหมด
ว่าบังสันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวยังไงก็เอารถจักรยานยนต์ของบังสัน
มาตรวจหาลายนิ้วมือแฝงด้วยนะคะแล้วก็ไปดูว่ามีคราบเลือดอะไรติดอยู่ไหมค่ะ
แต่ตามข้อมูลคือบังสันเป็นคนจ่ายเงินค่าขุดให้กับคนขับรถแบ็คโฮ
ใช่ไหมจะรู้มากรู้น้อยก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับ
ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจนำตัวพยานปากสำคัญสองคน
คนหนึ่งเป็นผู้ชายอายุสามสิบปีคนเลี้ยงวัวชนของบังฟิศที่ร่วมก่อเหตุ
ซึ่งเป็นคนไปซื้อน้ำกรดยางพาราเนี่ยนะฮะ
แล้วอีกคนนึงคือคนขับรถแบ็คโฮคันสีแดงแดงส้มส้มอะ ค่ะ
ที่เป็นคันที่มากลบหลุมฝังศพ แล้วก็ฝังซากรถเสียสุชาติเนี่ยนะฮะ
ไปค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนี่นะฮะ
จุดแรกคือบริเวณขนำของบังฟิศที่อยู่ด้านหลังร้านขายของของบังฟิศ
ห่างกันสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร จุดนี้คนเลี้ยงวัวของบังฟิศบอกว่า
เห็นรถเก๋งสีขาวของเสียสุชาติขับมาจอดอยู่บนถนนหน้าร้านขายของของบังฟิศ
แล้วช่วงเวลานั้นคนขับรถแบ็คโฮสีแดงก็มาขุดบ่อปลาอยู่ข้างขนำของบังฟิศพอดี
ก่อนจะถูกวานให้ไปฝังกลบรถของเสียสุชาติ จุดที่สองนะครับ
คือบริเวณที่คนขับรถแบ็คโฮสีแดงมาขุดบ่อปลาข้างขนำบังฟิศ
ก่อนจะขับรถไปยังสวนปามจุดที่ฝังรถเก๋งของเสียสุชาติ
จุดที่สามเป็นจุดหลุมฝังศพเสียสุชาติคนเลี้ยงวัวชนเนี่ยบอกว่า
ตัวเองกับกิบหลีเนี่ยตามไปสมทบ พอไปถึงเห็นบังฟิศกับพักพวกอีกสี่คนยืนอยู่ก่อนแล้ว
ช่วงเวลานั้นเสียสุชาติถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
คนเลี้ยงวัวชนคนนี้นะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยยอมรับว่า
ทำหน้าที่ขุดหลุมฝังศพเสียสุชาติ ค่ะ
แต่เสียสุชาติถูกยิงตายไปแล้ว โดยมีบังฟิศกับกิบหลีเป็นคนสั่งการอีกทีนึง
อยู่ตรงไหนวางคนเลยจะได้ยืนให้

คนนึงอยู่ตรงนี้ครับ ครับอีกคนอยู่ตรงนี้ เป็นเป็น
อะไหมเยอะ คนนั่งอีกคนมามา
เออครับประมาณนั้นครับ นี่ผมอยู่ตรงนี้เลย
แล้วตรงนี้มีใครอีก สามแล้วเออสามคนกับสามคน สามคนมีใคร ใจเย็นๆนะ คน ซึ่ง
นี่คือไอ้ฟิตไอ้กิฟไอ้ฟิต ไอ้ลิฟต์โอเค ลิฟต์ครับ อะเรา

เอาสามสองหนึ่งไอ้ยไหนว่าตัว ต่อยไป
ลงไหนลูก

เป็นร้านขายน้ำกรดยางพาราคนเลี้ยงวัวชนของบังฟิศเนี่ย
บอกว่ากิบหลีพี่ชายบังฟิศขับรถมารับ
แล้วพาไปซื้อน้ำกรดยางพาราที่ร้านค้าซื้อสองหลังนะฮะ
คือพยานที่ให้ข้อมูลกับตำรวจเนี่ยบอกว่า
รถของบังฟิศเนี่ยถูกเผาในคืนวันที่สามพฤษภาคม
แล้ววันที่สี่พฤษภาคมบังฟิศถึงไป ให้รถแบ็คโฮสีแดงมากลบตอนเช้า ค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนขับรถแบ็คโฮสีแดง
อาจจะไม่เห็นรถเก๋งของเสียสุชาติที่ถูกเผาแล้วอยู่ในหลุม
เพราะพวกบังฟิศอาจจะกลบไปแล้วบางส่วน
ก็อาจจะแค่เอามากรบให้หน่อยเขาก็อาจจะมากรบแล้วก็ไป
นี่นะฮะถ้าปากคำของพยานปากเอกเนี่ยเป็นคนเลี้ยงวัวชนของบังฟิศเนี่ย
นั่นเท่ากับว่า บังฟิศกับพวกกิบหลีเนี่ย ทั้งเรื่องรถแล้วก็ศพเสียสุชาติเนี่ยเขาดำเนินการกันหมดเลย
นี่วัวชนเนี่ยทีแรกบอกเอาวัวตายขอมาขุดหลุมฝังวัวตายให้หน่อยวัวชนมันตาย

ใช่ค่ะคันหนึ่งขุดคันหนึ่งกลบอย่างนี้ค่ะ
เราส่งนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปที่ร้านขายเครื่องมือการเกษตรนะคะ
เพราะว่าพยานปากสำคัญให้ข้อมูลว่าบังฟิศใช้ให้ไปซื้อน้ำกรดค่ายางก็จะเอามาทำลายศพให้ย่อยสลายเร็วขึ้นเนี่ยนะคะ
นาริสไปถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็ยอมรับว่าน้ำกรดค่ายางขวดสีเขียวอะค่ะ
เป็นน้ำกรดยี่ห้อที่ขายในร้านของตัวเองจริงนะคะ
คือก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยสามีเป็นคนขายของอยู่ในร้านมีคนมาซื้อน้ำกรดค่ายางยี่ห้อนี้ยกลังเลย ยี่สิบสี่ขวดอืม
แต่จำหน้าไม่ได้เพราะว่าแต่ละวันลูกค้าเข้าร้านเยอะมากอะค่ะ
ก่อนวันที่สามเท่าที่พี่จำได้คนมายกรังเยอะไหม?
ยกลังอะมีถามว่ามีขายไปไหมมีขายแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครเข้าใจไหม เรายอมรับกับตำรวจว่า
มีการซื้อขายจริงแต่เราไม่รู้ว่าลูกค้าที่ซื้อเป็นใครหรืออะไรยังไง
เข้าใจไหมคะ ไม่ได้ค่ะ จำหน้าก็ไม่ได้ อ๋อ แต่ร้านแต่ร้านร้านพี่เนี่ยมี เข้าใจไหมคะ มี
มีร้านเดียวมีมีค่ะมีมีแค่ร้านเดียวมีค่ะคือน้ำส้มอะมันมีอย่างเงี้ยมันมีหลายร้าน
แต่ในแบรนด์ของเนี้ยก็มีร้านเรา
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ลองวัดระยะทางจากบ้านของบังฟิศกับร้านที่บังฟิศใช้ให้คนไปซื้อน้ำกรดค่ายางมาทำลายศพนะคะ
ห่างกันประมาณเจ็ดกิโลนะคะถ้าใช้เวลาในการเดินทางก็ไม่น่าจะถึงห้านาทีค่ะ
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับ นายสุมิตรรักโอกำนันตำบลหนองทะเลนะครับ
ซึ่งใกล้ชิดกับครอบครัวของบังฟิศ ได้ข้อมูลว่า สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ขณะที่ยืนอยู่กับนายสุจินเริงสมุทรพ่อของบังฟิศอยู่ที่บ้าน
อยู่มีคนโทรศัพท์มาหานายสุจินพ่อของบังฟิศนะฮะ
แล้วเสียงปลายสายเนี่ยอ้างว่าอยู่กับบังฟิศและกิบหลีด้วย
เมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับสองวันก่อนนะฮะ
แล้วได้สอบถามถึงเงื่อนไขว่าถ้าจะมามอบตัวเนี่ยจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ
กำนันตำบลหนองทะเลก็คือกำนันสุมิตรบอกว่าจากนั้นพ่อของบังฟิศก็เลยยื่นโทรศัพท์มือถือให้กำนันสุมิตร
ปลายสายซึ่งไม่ใช่บังฟิศนะไม่ใช่กิบหลีด้วยมีคนคุยให้คนหนึ่งปลายสายเนี่ยถามกำนันสุมิตรว่าถ้ามอบตัวจะได้รับความยุติธรรมไหม
โทษของคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหน ตำรวจจะฟังคำชี้แจงของเขาไหม ว่าทำไมเนี่ยเขาต้องฆ่านายสุชาติ
กำนันสุมิตรก็เลยตอบกลับไปว่าไอ้ทั้งหลายทั้งปวงที่ถามมาเนี่ยมันจะได้ไม่ได้เนี่ย ยังไงเนี่ย ขอให้มามอบตัวก่อน มาสู้คดีตามกฎหมายดีกว่า
หากไม่ผิดจริงยังไงก็ได้รับความยุติธรรมแน่นอน ถ้าหนีก็ต้องหนีไปตลอดชีวิต
ก็ใช้เวลาคุยอยู่สักสามนาทีแล้วสายก็ตัดไป ค่ะ
ทางนั้นเขาก็วางสายไปแล้วไม่ติดต่อกลับมาอีกเลย
มันก็เหมือนกับเมื่อวานที่เราได้รับรายงานมาว่า
แล้วก็บังหนีสามพี่น้องที่ถูกออกหมายจับ
เสมือนลูกชายของตัวเขาเหมือนกัน

ที่ผ่านมาทั้งสามคนก็ดูเป็นคนดีนะเป็นเด็กน่ารัก
แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงก่อเหตุขนาดนี้เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าสามคนนี้ฟังอยู่อยากให้มามอบตัว
ญาติติดต่อเข้ามา ครับ คือผมก็คือก็ ไม่สามารถรับปากได้ก็เออ ญาติก็บอกว่า
ถ้ามอบตัวนี้เป็นยังไงบ้างไหมเกิดอะไรบ้างไหม ผมก็บอกว่าผมก็ตรงนี้เดี๋ยวก็เพื่อให้ชัดเจนก่อน
ผมก็ไม่กล้ารับปากเท่าไหร่
แล้วก็หลังจากนั้นก็หายไป
แล้วก็ผมก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือด้านกฎหมายมี
ทุกสิ่งทุกอย่างคือความยุติธรรมมี
ถ้าเราเราทำไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่

ทุกอย่างคือขึ้นอยู่กับกฎหมายที่เราทำ
ถ้าเราไม่ผิดเราก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย
คนที่คุยสายกับกำนันเนี่ยครับเป็นตัวบังฟิศเลยหรือเปล่าครับ คือคนที่คุยนี่คือไม่ใช่ตัวบังฟิศ แต่คือเป็น พวกพวกเขา ญาติเขาวัน อืม
ที่คือตอนที่สัมผัสกับเด็กเหล่านี้ถามว่าเด็กนิสัยดีไหม ทุกคนมันนิสัยดีตามที่ผมประสบมา แต่พอ ระยะที่ห่างออกจากไปคือการเจริญเติบโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ต่าง
คนต่างมีครอบครัวต่างคนก็ต่างแยกไปแยกไปปุ๊บ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างทำอะไรแบบไหนใช่ไหมแต่ถามว่าอุปนิสัยดีไหมดี
คุณผู้ชมคะเราส่งคุณสุชาดาสิริคงไปคุยกับคุณพ่อของผู้ต้องหาอีกทีหนึ่งนะคะคุณพ่อสุจินนะคะ พ่อบอกว่าโอ้โหนี่ลูกสามคน ลูกชายสามคนตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายเนี่ยค่ะ พ่อบอกว่าก็เนี่ย บังหนีที่เพิ่งถูกออกหมายจับเมื่อวานเนี้ยก็ลูกคนเล็ก ก่อนหน้านี้กิบครับ หลีบัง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
คือพ่อก็น่าเศร้าเลยค่ะพ่อก็ตอบว่า
ไม่มั่นใจหรอก ไม่มั่นใจเลยลูกชายไม่เคยบอกอะไรพ่อเลย
แต่ความเป็นพ่อนะ พ่อทุกคนก็รักลูกก็ได้แต่หวังลึก
หวังว่ามันจะไม่ใช่มันไม่น่าจะใช่นะ
ลูกพ่อไม่น่าจะใช่ฆาตกรน่ะแต่ยังไงก็ตามพ่อบอกว่าใช่ไม่ใช่อะ
มอบตัวเถอะก็ฝากบอกผ่านทีมข่าวของเราเลยค่ะ
ลูกทั้งสามคนที่หนีอยู่ถ้าดูข่าวอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่มอบตัวเถอะ
พ่อบอกว่าบังหนีลูกชายคนเล็กที่ถูกออกหมายจับคนล่าสุด
เคยติดคุกตั้งแต่เป็นวัยรุ่นพ้นโทษออกมาก็ช่วยกิบหลีบังฟิศ
ทำมาหากินทำสวนกรีดยาง
ก็อยู่บ้านกับภรรยาก็ไปไปมาระหว่างบ้านตัวเองกับบ้านพ่อนะคะ

ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่เขารักกันมากไปมาหาสู่กันตลอด
ก็กิจการอะไรต่างที่เขาช่วยกันทำเนี่ยมันก็ดีนะมันก็ไปได้ด้วยดีนะ
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทุกอย่างหยุดหมดเลยค่ะ เออมันอยู่กันรักกันดีปานนั้นนะลูก มีเรื่องอะไรธุรกิจอะไรเขาก็ช่วยกันแชร์กัน ปานนั้นมันช่วยเหลือกันแหละน้อยอย่ามามันก็ต้องช่วยเหลือกันนะพี่น้องกันนี่อย่ามา
เราได้คุยกับคุณป้าท่านหนึ่งนะฮะเป็นญาติของผู้ต้องหานะฮะ
เขาบอกเขาตกใจมากพอรู้ว่าสามคนนี้ถูกออกหมายจับคดีฆ่าคนตาย
สงสารนะน้องน้องก็เป็นเด็กดีไม่ใช่ว่าใส่ ชาวบ้านเที่ยวนี้ก็รู้ว่าน้องคนเป็นเด็กดีทั้งสามคนเลยค่ะจิตใจดีมากแต่ว่าเราก็เรื่องอื่นเราก็ไม่รู้ใช่ไหมน้องแต่ก็ทำทำมันจะก็
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยนะบ้านของผู้ต้องหาทั้งบ้านบังฟิศบ้านกิบหลีรวมถึงบ้านพ่อ
มีกล้องวงจรปิดนะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ตั้งหลายตัวแน่
โดยเฉพาะบ้านของบังฟิศที่เปิดเป็นร้านรับซื้อขี้ยางกับร้านขายของชำอะค่ะ
กล้องวงจรปิดตั้งสี่ตัว กล้องตัวแรกติดอยู่ด้านข้างหน้าบ้านนะคะ
ตัวที่สองติดด้านในบ้านตัวที่สามด้านข้าง ตัวที่สี่ที่เสาหน้าบ้าน
ทีมข่าวก็เลยมองดูว่าเอ๊ะกล้องวงจรปิดยังใช้งานได้ไหมหรือยังไง
กล้องมันสายไปสายมา เหมือนกับมีคนคอยจับตาดูอยู่ตลอดเวลา ครับ
แต่ไม่มีใครอยู่ในบ้านนะตั้งแต่เกิดเรื่องแต่เกิดคดีไม่มีคน
อยู่ในบ้านแต่เหมือนกล้องมันยังทำงานอยู่ซึ่งกล้องวงจรปิด
บางทีมันก็ดูจากมือถือได้ดูจากโทรศัพท์มือถือดูความ
เคลื่อนไหวได้นี่นะคะก็เลยไม่รู้ว่ายังทำงานอยู่หรือไม่
อย่างไรแต่ทีมข่าวของเราบอกว่ามันเหมือนยังทำงานอยู่เหมือน
ส่ายไปสายมา สองอย่างอะฮะคือหนึ่งคนที่เขาดูผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเขา
ก็บังคับกดซ้ายกดขวาดูหรือไม่มันก็เป็นเซ็นเซอร์ในตัว
มันเอง มันจะ จับความ เคลื่อนไหวในตัวมันเอง ใช่ ค่ะ ก็คือทีมข่าวก็เลย
บอกว่าคือกล้องวงจรปิดเนี่ยมันควบคุมและดูผ่านมือถือ
ได้ด้วยนะคะ ก็เลยสันนิษฐานหรือตั้งข้อสังเกตแบบนี้ก็แล้วครับ
กันไม่รู้ว่าผู้ต้องหายังมีมือถือแล้วก็ส่องดูอยู่หรือ
เปล่าอะเพราะกล้องที่ติดอยู่ที่บ้านมันยังทำงานอยู่เลย
นี่นะคะส่วนบ้านของกิบหลีอันนี้บ้านบังฟิศนะเมื่อ
สักครู่นะบ้านกิบหลีก็มีกล้องวงจรปิดสี่ตัว แต่ถูกถอด
ออกไปหมดแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้ติดเอาไว้ที่เสาบ้าน ด้าน ครับ
หน้าด้านข้างแล้วก็ผนังข้างบ้านสองตัว เมื่อวันก่อนตำรวจไป
นำเอกสารมาแล้วก็มายึดกล้องวงจรปิดที่บ้านกิบหลีแล้ว
ก็ให้พ่อเซ็นตรวจสอบนะคะว่าขอยึดไปเพื่อตรวจสอบเป็นการ
ประกอบสำนวนคดีอะค่ะ ส่วนบ้านของพ่อเองก็มีกล้องวงจรปิด
ตัว ติดรอบบ้านสามตัวในบ้านอีกหนึ่งตัว พ่อก็บอกว่ากล้อง
จรปิดทั้งหมดลูกมาติดให้ พ่อไม่รู้เรื่องค่ะ ครับ อืม ก็
มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็ดูได้หรือจะเป็นเซ็นเซอร์ของกล้อง
มันก็อาจจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจับความเคลื่อนไหวไปมาก็เป็นไปได้ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับภรรยาของนายสุริยันหรือว่าบังหนี

เธอบอกว่าวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
อยู่กับบังหนีสามีสามีไม่มีพิรุธอะไรเลย
ต่อมาวันที่สามพฤษภาคมช่วงเช้าสามีพาเธอไปที่ลานบ้านของนายสุจิน
แล้วก็กินข้าวกันไปนั่งอยู่ที่ลานหน้าบ้าน
ช่วงบ่ายเธอก็ไปขายของสามีนี่หายตัวไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีก
วันต่อมาพยายามโทรหาสามีแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้จนถึงวันนี้นี่แหละ
ตอนแรกเข้าใจว่าสามีไปทำงานรับซื้อเศษยางให้บังฟิศตามปกติ
แล้วไปนอนอยู่บ้านพ่อนะแต่ว่ากลายเป็นว่าหายไปเลย
ยืนยันว่าที่ผ่านมาสามีไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
แล้วไม่เคยได้ยินชื่อเสียสุชาติมาก่อนด้วย
ปกติสามีเป็นคนร่าเริงขยันทำงานแต่ไม่ค่อยจะปรึกษาอะไร
แล้วไม่เคยมีเรื่องกับใครวันนี้ก็ยังคิดอยู่ในใจลึก
ยังเชื่อว่าสามีเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตอนไหนหนูก็ไม่ทราบเพราะหนูก็ทำงานของหนูค่ะ
คือเหมือนคล้ายว่าเราเราเป็นสามีภรรยากันแต่ว่าคือไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดใช่ค่ะ
ต่างคนก็ต่างทำงานก็ไม่ได้อยู่
กันตลอด ไม่เชื่อค่ะ ส่วนตัวเราใช่ไหม ใช่ค่ะส่วนตัวหนูนะหนูไม่เชื่อ จ้ะ ทำไมถึงไม่เชื่อเพราะอะไรเรามีเรามีหลักฐานหรือมีอะไรที่ทำให้เรามั่นใจไหม

ก็ ไม่มีอะไรไม่มีหลักฐานอะไรแต่ว่าหนูก็ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้นะคะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่ไม่เคยได้ยินไม่เคยรับรู้อะไรเลยค่ะ
พอหนูก็ทำงานส่งของหนูเขาก็ทำงานส่งของเขา
เขาค่ะ จ้ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่ใช่ไหม

แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่อาจที่เขาอาจจะแบบเออไปช่วยพี่อาจจะไปไปช่วย ไอ้นี้ก็ไม่

เพราะหนูก็ไม่ได้รับรู้อะไรเพราะหนูก็ทำงานของหนูไป
คุณผู้ชมคะนาริสบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปที่จุดที่ผู้ต้องหาเนี่ย
ขุดหลุมฝังรถของเสียสุชาติ
คือมันมีประเด็นที่ว่าหลายคนสงสัยนะคะส่งข้อความมาถามเหมือนกัน
มันต้องมีเสียงดังสิ ขุดหลุมเสร็จพอเอารถของเสียสุชาติลงไปแล้วเผาอีกนะ
ไหนจะควันไหนจะอะไรทำไมไม่มีคนเห็นเลย
มันมีความเคลื่อนไหวค่อนข้างจะเยอะ
มีใครเห็นบ้างไหมนาริสเลยไปคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ
บ้านเนี่ยเป็นบ้านหลังที่ใกล้กับจุดที่ฝังรถเสียสุชาติมากที่สุด
ห่างแค่ร้อยเมตรถ้ายืนจากหน้าบ้าน
มองไปที่จุดที่ฝังรถนะคะมันน่าจะมองเห็นนะ
ถ้าเผารถควันคนอะไรเนี่ยมันน่าจะเห็น
บอกว่าวันเกิดเหตุเธออยู่ในบ้านเธอเลี้ยงลูกอยู่นะคะ
สักช่วงหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มชาวบ้านในพื้นที่เขาเข้าบ้านเขานอนกันหมดแล้ว
นี่นะคะเขาบอกแบบนี้คือเธออยู่ในบ้านไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่ได้ยินเสียงรถแบ็คโฮไม่ได้กลิ่นไฟไหม้ไม่เห็นควันอะไรทั้งนั้น
แต่ได้ยินเสียงคล้ายเสียงระเบิดดังครั้งเดียวตอนนั้นก็ไม่ได้สงสัยไม่ได้อะไร
ก็อยู่แต่ในบ้านเลี้ยงลูกอะค่ะมารู้ตัวอีกทีก็ตำรวจเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วก็มาตรวจสอบตรงจุดที่มีการขุดหลุมฝังรถฝังศพของเสียสุชาตินะนะ
เธอก็บอกว่าครอบครัวเธอไม่ได้รู้จักสนิทสนมกับครอบครัวของผู้ต้องหานะคะ
แต่ก็เคยคุยด้วยบ้างเท่าที่คุยด้วยก็เป็นคนพูดจาดีมีน้ำใจ
ได้ยินประมาณตีเจ็ดครึ่งค่ะ เสียง

แล้วระหว่างก่อนที่จะได้ยินเสียงเนี่ยได้ยินเสียงแม็คโฮขุด
ไม่ได้ยินค่ะไม่ได้ยินเลยมีเสียงคนขับรถเข้าไป
อะไรมีบ้างไหม ไม่แปลกใจเหรออะไรมาระเบิด ทำไมไม่แปลกใจ ไม่มีค่ะ ไม่ไม่แปลกใจ เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ แล้วปกติเจอพี่ฟิตบ่อยไหม ไม่ค่ะนานๆต่อเจอสักทีเป็นเดือน
นี่นะครับท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันนะครับ
ชุดสืบสวนตำรวจสพอ่าวนาง
แล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดกะบี่นะครับ
ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสบังฟิศ

ปรากฏว่านี่ครับท่านผู้ชมครับ
ไปเจอนายสุภาชัยคดสวัสดิ์

นี่เสื้อสีเขียวนะครับที่ถูกคุมตัวได้
ขับรถกระบะอยู่ในหมู่บ้านหนองแบก

ทันทีที่เจอเจ้าหน้าที่นายสุประชัยทิ้งรถจะหนีเลยฮะ

ตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ

เจอยาบ้าสามสิบสามเมตร

เพราะว่ามียาบ้าอยู่สามสิบสามเมตร
นายสุภาชัยสารภาพว่าซื้อยาบ้ามาจากบังฟิศ

ตอนนั้นซื้อมาห้าสิบเมตร

เพื่อนำไปขายให้กับวัยรุ่นในหมู่บ้าน

ก่อนจะมารู้ข่าวว่าบังฟิศเนี่ย
ก่อเหตุฆ่าเสียสุชาติ

ยังไงก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ค่ะ

ลงพื้นที่อำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงาด้วยนะครับ
หลังจากมีข่าวว่าบังฟิศกับกิบหลีพี่ชาย
น่าจะไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านญาติที่เกาะยาวพังงาหรือเปล่า